เป๊กกี้ก็โหลดแล้วค่ะ คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติม และมีส่วนร่วมกับรายการนี้ได้ ด้วยแอป My ไทยรัฐบนมือถือ
สนับสนุนโดยรุ่นใหม่

ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แบบนี้นะครับ

โหลดไว้เรียบร้อยแล้วก็ร่วมสนุกกับรายการเราได้
นี่เลยค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ

ก็สะสมคะแนนเพื่อลุ้นรับรางวัลกับไทยรัฐทีวีค่ะ

คิดว่าแต่งออกมาแล้วน่าจะเป็นธีมอีสาน

เป็นอะไรกับคุณแม่นกน้อยอุไลพร

ฉันเป็นกับอีกคนนึงชอบศิลปินคนนี้

ไม่ใช่ไม่เหนื่อยกับการรอคอย

แต่ที่ทำเฉย

คนนี้ก็เป็นดาวรุ่งเพลงนี้เขาเอามีร้องแก้
เมียเก่าคนนี้นั้น
คุณดอกอ้อนี่เธอก็ร้องเพลงดี
นี่คือทั้งสามชีวิตได้รวมอยู่ในร่างคุณตอนนี้

พัด
ชุดของคุณเนี่ยมันถึงได้มากมายกายกอง
รวมไปแล้วเนี่ยจะใช้คำเดียวที่ง่ายสั้นคือเยอะ
ตรงมีตรงนี้แล้วยังมีตรงนี้อีก
ยังมีตรงนี้อีกยังมีตรงนี้อีกยังมีตรงนี้อีกตรงนี้อีก
แยะไปหมดโทษเป๊กไม่ได้หรอกต้องโทษพี่ก๊อฟ
อันนี้เอาไว้อะไรซ่อนเป็นแบบเวลาหาปลาได้
ปลาได้เอาปลาเก็บไว้ในนี้ เวลาไปทุ่ง เก็บเอาไว้เวลาไปทุ่ง
เวลาไปทุ่งไปหาเห็ดเก็บหนู อันนี้ก็เอาไว้ทำอะไรฮะ
อันนี้ไว้ปูนั่งช่วงนั่ง ไว้ปูนั่งช่วงนั่ง

ตรงอื่นไม่เท่าไหร่แต่ตรงหูเนี่ยเวลามันกระทบกันนึกว่าอยู่เลี้ยงวัว
นะฮะ เสียงกุ้งกิ้ง เขาติดเอาไว้กันวัวหายไง ใช่กุ้งกิ้ง
มัวหายจริงเวลาเดินเดินนึกในใจยอยอยอมอมอมอมอ
แก่ถึงขนาดนั้นเลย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
ไม่รู้เรื่องเราฟังมันไม่ออกนะถ้าเราฟังออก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
บวนการคัดสรรใช่นะคะแล้วเขาตรงนี้นะคะก็
นั่งรออยู่แล้วนะคะ คุณบุ๋มคุณเต้คุณจิ้งจกเขียวคุณทิพย์และคุณสังค่ะครับ ครับ เขาผู้เข้าแข่งขันนะคะล้วนมีความสามารถในเพลงลูกทุ่งคุณป๋ามาถามความ ครับ
หวังของเขากันดีกว่าว่ามาในรายการของเรานะคะทุกคนอยากได้เงินล้านหมดแต่ก็ต้องตั้งเป้าบางคนมา
เขาอาจจะใจฝ่ออยู่นานหรือว่ามา

คิดว่าจะตั้งเป้ากันได้คนที่เท่าไหร่ ถามคนที่ลักษณะเหมือนจะเป็นปูชนียบุคคลในรายการไปแล้ว เขาอยู่นานเหลือเกิน คุณป่าคิดถูก

เขาเพราะว่าเขาก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองเลยนะคะถ้าเกิดเขามั่นใจเขาน่าจะขึ้นมาได้นานแล้ว เขากดไม่ทัน

กดไม่ทันเขากดไม่ทัน นี่ขาหน้าสั้นไงเลยกดไม่ทัน มือหน้า มือออสมือขอโทษค่ะ เดี๋ยวเราจะถามคล้ายๆกันหมดว่าสมมติมารายการเราเนี่ยทุกคนล้วนต้องมีความ
หวังอยู่แล้ว มีสิบเพลงเนี่ย คุณสังตั้งเป้าว่าตัวเอง เอาจากใจ
เราเนี่ยเราเนี่ยอย่างสังเนี่ยควรจะไปได้
ถึงเพลงที่เท่าไหร่ อ่า ครึ่งเพลง ครึ่งเพลงพอ ก็แหมตัวก็สั้นๆเองไปร้องอะไรเยอะ ครึ่งเพลงเองเหรอครับ ครึ่งเพลงนี่เขาเปิดให้แค่ครึ่งเพลงเพลงแรก แต่ผมมั่นใจมากกว่าสิบเพลง จ้ะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เอามา
เพื่ออะไรเขาเอากันแค่สิบเพลงที่มั่นใจร้องกันสิบเพลง

ทุกแนวทุกคน คุณทิพย์ ตั้งเป้าไว้กี่เพลงคะคุณทิพย์ค่ะ ห้าเพลง อ๋อห้าแสน หนูขอสักครึ่งหนึ่งก็พอค่ะ ห้าแสนค่ะ ถ้าห้าแสนนี่ก็ต้องไปได้ถึงเพลงที่เก้า
ร้านที่สองนะผม เหรอฮะ พี่สางเขาพูดมีเหตุผลนะ ร้านแรกคุณสรพงษ์ อ่าร้านที่สองนี่ซื้อใบมีดโกนห้าบาทนี่รูดทีนึงไปหมดเลยนะ จริง ติงติงนะติงติง แหม่ พูดแล้วก็ดีใจนะเมื่อวานนี่ผ่านไปโอ้โห

ใช้เงินไม่หมดใช้หนี้ยังไม่หมดเลย ไม่พอ

จริงคุณสรพงศ์ตอนนี้งานดีมาก

ร้านที่ร้องประจำอยู่นี่ก็แบบโอ้โหคนเต็มแบบว่าแน่นมากเลย

เพราะว่าอะไรฮะ เหลือแต่ที่นอน ไปดูสิ ไปดู ว่านอนกันว่างไปหมด ไปนอนปู
เสือนอนดูเลยอยากเห็นคุณสรพงษ์ตัวเป็นตัวเป็น โอ้โหตัวเป็น นี่ใครออกจาก
เป็นคนที่ทั่วประเทศรู้จักแน่นอน นะฮะรู้จัก นะคะ

ในสิบเพลงหวังถึงเพลงเท่าไหร่
คิดว่าตัวเราเองมีศักยภาพประมาณเพลงนี้เท่าไหร่ฮะ
ครึ่งทางหวังไว้แบบการเจ็บการพลาด

แต่ถ้าได้นอกเหนือเกินนั้นก็ถือว่า
เป็นกำไรที่ได้มาโดยที่แบบความตั้งใจ
ความใฝ่ฝันครับ สักห้า เพลงกี่เพลงนะคะ ห้า เพลงอุ้ยหวังน้อยถล่มตัวหรือเปล่า
นะถล่มตัวใช่ไหมถล่มตัว
ไปเยอะเลยนี่จะพังหมดอยู่แล้วเนี่ย

บอกว่าหวังไว้แค่ห้าเพลงนะครับ
ถ้าเกิดเขาขึ้นมาแล้วเขาร้องได้เกินห้าเพลง
ก็จะเป็นผลดีกับเขาแต่บางท่าน
ไอ้ที่บอกไว้สิบกว่าเพลงเนี่ย

ดูสิถ้าล่วงตั้งแต่เพลงแรกนะเพราะจะคู
คุณป่าคุณป่าต้องฟังสิ่งที่เขาพูดให้ดี

ฝันไว้ ใช่ค่ะฝัน ฝันไว้ ไม่ใช่ความจริง ไม่ได้ฝันไม่ได้ฝัน แต่บนไว้ ไม่ได้ฝัน อ๋อ บนไว้เท่าไหร่ล่ะคะบนไว้เท่าไหร่ ก็ไม่ได้ถึงล้าน
ไม่เป็นไรผมบนปล่อยปลาที่วัดพระนอน สามตัว อ่า
อ๋อเหรอมันก็ไม่เท่าไหร่ไม่ต้องใช้เงินเยอะมาแค่สามตัวเอง

บนพิษดารระวังจะแก้ไม่ได้นะ

ปลาวานไม่หรอกเดี๋ยวเขาก็มีวิธีแก้ลำ

ปลาวาน
ถึงคุณเต้อะไรนะคะเอาสิบเพลงเลยเหรอคะ

เขายังไม่ได้พูดอะไรเลยแค่มันยืนทำหน้ารอ

คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดตั้งแต่เป๊กเคยเห็นเลยค่ะ

ยังรู้สึกสบายตามาก
โรคประจำตัวไม่ปวดหัวก็เป็นไข้
ประจำใจไม่ห่วงใยก็คิดถึง
ฝนตกให้กางร่มหนาวให้ห่มผ้า

ยังไม่หมดเล่นได้ทั้งวันแต่พักก่อน

สรุปอยากได้กี่เพลงอยากได้กี่เพลงตั้งเป้าไว้กี่เพลงคะ

ถล่มตัว ค่ะ อ่าแต่ถ่อมตัวไว้ก่อน

แปดเพลงนี้ไม่ถ่อมตัวแล้วค่ะโบ

แต่ว่าคนที่เขายึดพื้นที่ของเราอยู่คุณป่า

เขาแบบมาแบบไม่ได้หวังอะไรไม่ได้ตั้งเป้าอะไร

เขามาทั้งหมู่บ้านและวันนี้ก็ยังมาพร้อมหน้าพร้อมตากันทั้งซอยอยู่
ตอนนี้เนี่ยเขามีอยู่แล้วนะครับ
หมื่นบาทเพราะว่าเขาผ่านเพลงที่สองมาแล้ว
วันนี้เขาจะมาเริ่มกันในเพลงที่สามนะครับ
หนุ่มคนนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใจเต้นแรงอยู่ตลอดเวลา

ต้องคอยเตือนเขาว่าอย่าให้มันแรงมากนัก

รายการเราจะได้สนุกสนานกระปี้กระเป๋าครับผม

ถ้าพร้อมแล้วพบกับหนุ่มคมเข้มจรยาว
ผิวไม่ขาวออกคำ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีค่ะ พี่ฮายอภพรนครสวรรค์นะคะ
เราจะมาแข่งในเทปพิเศษนะคะ

เราจะนำรายได้ทั้งหมดให้กับมูลนิธิคนหูหนวกนะคะ
มาช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ

เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยจ้า
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง